คุณผู้ชมครับมีพระอยู่รูปหนึ่งท่านอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะ
ท่านก็อายุเจ็ดสิบปีแล้วนะครับนี่ฮะท่านถูกแทงจนมรณภาพ
จากผู้ชายคนหนึ่งที่มาช่วยงานที่วัดเป็นประจำนี่แหละนะครับ
แต่มาขอเงินท่านแล้วท่านไม่ให้นะฮะสุดท้ายแทงนะฮะ
เจ้าหน้าที่พยายามช่วยปั๊มหัวใจนะครับเพื่อจะช่วยชีวิต
สิบปีนะครับพระลูกวัดวัดป่าสุมนามัยที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ส่วนคนที่ก่อเหตุคือนายวีรยุทธ์หรือว่านายวีอายุสี่สิบหกปี
คนนี้ฮะหลังก่อเหตุแล้วก็ไม่ได้หนีไปไหนนะครับ
เพราะว่าเขาก็ยืนถือมีดนะฮะเป็นมีดปลายแหลมยาวสักสามสิบเซนติเมตร
ยืนอยู่แถวนั้นนั่นแหละตำรวจก็ควบคุมตัวไปโดยที่ไม่ได้ขัดขืนอะไร
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นค่ำเมื่อวานนี้นะครับ
แต่ว่านายวีรยุทธ์หรือว่านายวีเนี่ยเขามีอาการทางจิตประสาทนะฮะ
ต้องรักษาต้องกินยาทางจิตเวทมีบัตรคนพิการลักษณะประเภทสี่
พิการทางจิตใจนะครับตำรวจก็พาไปชี้จุดนะฮะ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกนะครับบอกว่าเมื่อวานนี้
ตอนที่พระกู้เกียรติที่มรณภาพเมื่อวานนี้ท่านกำลังกวาดเศษใบไม้
กำลังจะเผาอยู่นะครับในวีคนก่อเหตุเดินเข้ามาหาพระ
มาขอเงินพระท่านก็ถามว่าจะเอาไปทำอะไร
บอกจะเอาไปซื้อยาเสพติดพระท่านก็ไม่ให้ นะฮะ ค่ะ
ในวีก็เลยล็อกคอพระจากข้างหลังแล้วชักมีดขึ้นมาเป็นมีดปอกผลไม้
แทงใส่ที่หลังไปหนึ่งครั้งพระกู้เกียรติท่านก็ตะโกนขอความช่วยเหลือ
จากชาวบ้านแถวนั้นนะฮะส่วนในวีเนี่ยตอนนั้นนะครับ
ยังจับพระเนี่ยหันมาข้างหน้าแล้วแทงใส่อีกสองครั้งนะฮะ
กระทั่งมีพระลูกวัดวิ่งเข้ามาช่วยนะครับในวีก็หยุดนะ
ส่วนพระกู้เกียรติท่านก็ล้มลงหมดสตินะครับแต่ในวีหยุดเนี่ย
คือหยุดแล้วก็หยุดยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นนะฮะ ไม่ได้หนีไปไหน ถ้าแม่เป็นลูกเขานะแม่จะสั่งประหารมันเลยไอ้เนี่ยจริงๆมึงทำเขาทำไม มึงกินอยู่นี่
คือพระคู่เกียรติหลวงพ่อท่านให้เงินในวีเป็นประจำนะฮะ
ค่ะอ่าแต่ว่าเนี่ยเอาไปซื้อยาเสพติดหมด
คราวนี้เมื่อวานมาขออีกท่านไม่ให้แล้ว
ก็แทงท่านมรณภาพเลยนะครับครอบครัวได้รับศพของท่านนะครับ
มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่สาราวัดป่าสุมนามัยวัดที่ท่านจำวัดอยู่นี่แหละครับ
จะทำพิธี ชาปนกิจอาทิตย์ที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับ
รักษาการเจ้าวาดวัดบอกว่าพระกู้เกียรติท่านบวชอยู่ที่นี่นะครับ

เป็นพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีนะครับ

ส่วนในวีเนี่ยเป็นชาวบ้านในพื้นที่

ชอบดื่มเหล้าเสพยาเสพติดด้วย

วันก่อนเกิดเหตุยังมาขโมยเหล็กอลูมิเนียมที่วัด

ขโมยเหล็กไปขายรอบนึงแล้ว
วันก่อนมันขโมยของไปขาย
ขโมยอลูมิเนียมที่เขามาซ่อมงานที่วัดเนี่ย
อัตมาก็เลยบอกว่าเออทีนี้ไม่ต้องให้มันเข้ามาวัดนะ

พอวันที่สองนี่แหละตอนเย็นนี่แหละเข้ามาเข้ามาก็มีเรื่อง

พี่ชายท่านอายุเจ็ดสิบหกปีนะฮะท่านก็
พี่ชาญท่านบอกว่าก็คงต้องปล่อยให้เป็นตำรวจนะฮะ

เพราะว่าคนก่อเหตุเองก็มีอาการทางจิตประสาทอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ไปที่บ้านของในวีนะครับ

พี่สาวบอกว่าน้องชายเนี่ยมีอาการทางจิตนะครับ
ทางจิตมีบัตรประจำตัวในการรักษานะครับ
ตอนก่อเหตุคิดว่าน้องเนี่ยคงเตรียมการไปนั่นแหละ

เพราะมีดทำครัวที่บ้านเนี่ยหายไป
คือปกติในวีน้องชายได้เงินจากเบี้ยคนพิการเดือนละแปดร้อย

แล้วแบ่งให้ในวีวันละสี่สิบบาท
ถ้าไม่เสพยาบ้าไม่กินเหล้าเนี่ย
มันพอใช้พอจ่ายอยู่แล้วแหละ
ละสี่สิบบาทจะไปใช้อะไรมากมายกินอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะฮะ

ตายอะไรอย่างเงี้ยให้เป็นไปตามกฎหมายแต่ทีนี้ว่ามันมันมีข้อกฎหมายเกี่ยวกับ คน จิตเวชนะเนาะ
ทางโรงพยาบาลบำบัดแล้วเป็นหมดแล้วที่ของเขาแล้วเขาปล่อยมา
ก็เป็นหน้าที่ของญาติพี่น้องที่ต้องดูแลกันไปก็ต้องคอยระแวงกันอยู่ว่า
วันดีคืนดีเขาจะมาไล่แทงคนในบ้านไหม
นี่ก่อเหตุครั้งที่สามนะฮะแทงพระมรณภาพเนี่ย
พี่สาวบอกว่าครั้งแรกเนี่ยนะฮะเคยก่อเหตุแทงลุงแท้เจ็บมาแล้ว
ครั้งที่สองทะเลาะกับลูกชายของเธอเนี่ยของพี่สาวเนี่ยนะฮะ
สามีเข้าไปห้ามก็ถูกเอามีดไล่แทงมาแล้วนะฮะ
จนต้องแยกบ้านมาอยู่
สุดท้ายก่อเหตุอีกโดนแจ้งข้อหาไว้ก่อนนะครับ

เรื่องอาการทางจิตประสาทต้องตรวจสอบต่อไป